กรมการจัดหางานนะคะออกมาเตือนแล้วก็แนะนำประชาชนนะคะ
โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ที่ต้องการเดินทางไปทำงานในประเทศมาเลเซียว่าควรไปแบบถูกต้องตามกฎหมาย
นั่นก็คือมีใบอนุญาตในการทำงานนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้
พบว่าแรงงานไทยนั้นถูกจับถูกปรับแล้วก็ติดคุก
แต่ว่าล่าสุดได้ถูกส่งตัวกลับมาประเทศไทยแล้วค่ะ
กระทรวงแรงงานกล่าวถึงสถานการณ์แรงงานในไทย
ในต่างแดนบอกว่าขณะนี้มีคนไทยจำนวนมาก
นิยมเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศก็คือประเทศมาเลเซีย
โดยไม่มีใบอนุญาต แต่กลับใช้วีซ่านักท่องเที่ยวในการทำงานแทน
ซึ่งถือว่ามีความผิดฐานฝ่าฝืนพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมือง
โดยมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน ริงกิต
หรือมีโทษทั้งจำแล้วก็ปรับ
ที่ผ่านมานะคะสามารถจับกลุ่มคนไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้

ซึ่งกรมการจัดหางานได้ประสานกับสำนักงานแรงงานประเทศมาเลเซีย

ทั้งนี้นะคะกรมการจัดหางานเตือนว่าการไปทำงานต่างประเทศต้องมีใบอนุญาตทำงานเท่านั้น
โดยเฉพาะประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีการตรวจสอบแรงงานต่างชาติ ที่เข้าไปทำงานแบบผิดกฎหมายอย่างเข้มงวดอยู่เสมอ
เน้นการจับกลุ่มในสถานบันเทิงและสถานประกอบการนวดซึ่งถือว่าเสี่ยงต่อการค้าประเวณี
สำหรับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศที่ถูกต้องตามกฎหมายต้องผ่านกรมการจัดหางานส่งไป
บริษัทจัดหางานเอกชนส่งไป
คนหางานติดต่อทำสัญญาว่าจ้างกับนายจ้างโดยตรง
หรือบริษัทนายจ้างในประเทศไทยส่งไปทำงาน
โดยแรงงานต้องแจ้งแล้วก็เดินทางผ่านด่านตรวจคนหางานของกรมการจัดหางาน
กระทรวงแรงงานก่อนการเดินทางออกนอกประเทศ